เปิดปากกับภาคภูมิ
การที่จะเดินหน้าไปได้ด้วยกันนั้น
สิ่งที่สำคัญคือเราจะต้องเดินไปด้วยกัน

จะเป็นคนรุ่นใดคนรุ่นใหม่คนรุ่นใหญ่
ผู้สูงอายุใครก็แล้วแต่ครับ

นโยบายของพรรคชาติไทยพัฒนาครับ

การที่จะทำให้ประเทศไทยเป็นความหวัง

รับประกันครับ ผมดูมาแล้วครับ
ทำงานมาตลอด สาม ปีที่ผ่านมา
เลือกตั้งครั้งนี้จะเวทีไหนก็ได้

ขอฝากชาติไทยพัฒนาทั้งคนทั้งพรรค
เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรี

เลือกชาติไทยพัฒนาทั้งคนทั้งพรรคด้วยครับกับ

เปิดปากกับภาคภูมิครับวันนี้ผม
กับหัวหน้าพักชาติไทยพัฒนา ถ้าพูดถึงพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ย
ถ้าย้อนอดีตไปสืบเนื่องสืบต่อกันมา พรรคชาติไทยในอดีต
ยิ่งใหญ่มากนะฮะพักชาติไทยอดีตมีหัวหน้าพัก
ที่ชื่อคุณบรรหารศิลปะอาชาเคยเป็นนายมนตรีคนที่ยี่สิบเอ็ดของประเทศไทย
ปัจจุบันพักชาติไทยพัฒนาที่สืบเนื่องต่อกันมาลูกชายคุณบรรหาร
คือคุณวราวุฒิศิลปะอาชาเป็นหัวหน้าพรรค รัฐบาลสี่ปีที่ผ่านมา
พรรคชาติไทยพัฒนาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลและในสมรภูมิการเลือกตั้ง หกหก
ณขณะนี้พรรคชาติไทยพัฒนาแนวทางจุดยืนนโยบายต่างๆจะเป็นอย่าง
ไรวันนี้ผมจะคุยกับพรรคชาติไทยพัฒนานะครับคุณวราวุฒิศิลปะ
อาชาอยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมิครับสวัสดีครับคุณวราวุธ
ส่งกี่เขตกี่คนอะไรยังไงครับชาติไทยพัฒนา ถ้าเรื่องเขต
นะครับ เรามี ห้าสิบ เขตนะครับแต่เรื่องปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยต้องเรียนว่าตอนแรกเราเตรีครับ
เอาไว้เนี่ยร้อยสิบรายชื่อ นะครับเผื่อขาดเผื่อเหลือ ครับ
เตรียมเกินเลยนะ เหลือฮะ ใช่ครับปรากฏว่ามันไม่เหลือ
นอกจากไม่เหลือแล้วยังขาดด้วย เพราะว่าเราตรวจสอบคุณสมบัติ ครับ
เช็คไปเช็คมาค่อยๆหายไปทีละคนสองคนคนสองคนจนนาทีสุดท้ายครับ
คนสมัครล่าสุดเป็นอาสาสมัครเข้าไปดับไฟป่าทางภาคเหนือครับ ครับ
น่าเสียดายแล้วก็เป็นที่น่าเสียใจเสียชีวิตลงในขณะเข้าไปช่วยดับไฟป่า
ครับ ทำให้วันนี้บัญชีรายชื่อของชาติไทยพัฒนาเหลือ แปดสิบเจ็ด คน
จากที่เราตั้งเอาไว้ร้อยสิบคน อ่าแคนดิเดตนายกแล้วฮะ หัวหน้าพรรค คนเดียว
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ชื่อวราวุฒิศิลปะอาชา นั่นหมายความว่า
คุณวราวุฒิพร้อมเป็นนายก ถ้าหากว่าถึงเวลาจะต้องทำงานนะครับ
ผมมั่นใจว่าความไว้วางใจที่มวลเหล่าสมาชิกชาติไทยพัฒนาให้เกียรติเลือกผมเข้าไปเป็น
ไม่ขายขี้หน้าใครครับ คือถ้าจะพูดถึงเรื่องการเป็นนายกนะฮะ
คือได้ไม่ได้นี่อีกเรื่องหนึ่งนะ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะคุยกันอีกครั้งหนึ่งเรื่องที่ว่าตั้งเป้าได้สสกี่คนคืออย่างน้อยก็ต้องได้ยี่สิบห้าเสียง ถูกต้อง
ถ้าจะโหวตให้เสนอชื่อหัวหน้าพรรคให้ให้รัฐสภาเขาโหวตเนี่ยแต่ถ้าความพร้อมในแง่ส่วนตัวของคุณวราวุฒิศิลปะอาชาเนี่ย
คิดว่าการเติบโตของเราปัจจุบัน สี่สิบเก้า ปีใช่ไหมฮะอยู่ความรู้ความสามารถผ่านงานการเมืองมาแล้ว พร้อมเป็นนายกให้กับให้กับคนไทยประเทศไทยไหม
ต้องเรียนว่าไม่ได้มีความอยากนะครับเพราะว่าความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยตำแหน่งที่ใหญ่กว่านายกเนี่ย
ผมเป็นมาแล้วคือเป็นตำแหน่งลูกนายก นะครับแล้วก็เป็นตำแหน่งเดียวที่กล้าเถียงกับนายกได้นะครับคนอื่น คงไม่ค่อยเถียง อ่าใช่ฮะอ่า
แต่ว่ามีพ่อเป็นนายกนั้นเนี่ยผมถือว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตแล้วไม่ได้ไม่ได้มีความต้องการอยากจะโอ้โหต้องไฟท์ไปถึงจุดนั้น
แต่ถ้าถึงเวลาจะต้องทำผมมั่นใจว่าไม่ทำให้พลพรรคชาติไทยพัฒนานั้นเนี่ยต้องขายขี้หน้าแน่นอนทำได้ไม่แพ้ใครครับ
คือมันไม่ได้มีความกดดันในตัวเองว่าคุณพ่อเราเคยเป็นนายก แล้วเราจะต้องเป็นนายกเหมือนกับคุณพ่ออย่างนั้น
ต้องเรียนว่าไม่ได้กดดัน ว่าผมจะต้องเป็น นะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าการที่พ่อบรรหารได้สร้างหลายสิ่งหลายอย่างและทิ้งเอาไว้ให้เป็นมรดกสำคัญ ครับอ่า
อย่างเช่นรัฐธรรมนูญมาตรา ทานโทษครับรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ นะครับเป็นมรดกสำคัญทางการเมืองที่ได้ทิ้งไว้ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยนั้นเนี่ย
เรารู้สึกว่ามันเป็นความสำคัญที่เราจะต้องสานต่อองค์กรที่ชื่อพรรคชาติไทยพัฒนา แล้วก็พัฒนาให้เป็นสถาบันการเมืองที่มีความยั่งยืนนั่นคือความท้าทายของผม
คือในแง่ของพรรคการเมืองเนี่ยตอนนี้ก็เป็นหัวหน้าพรรคนะฮะเหมือนที่คุณบรรหารเคยเป็นหัวหน้าพรรคชาติไทย เอาละมีอุบัติเหตุทางการเมืองเกี่ยวกับพรรคชาติไทยจนมาเป็นชาติไทยพัฒนาในปัจจุบันเนี่ย แต่พรรคชาติไทยในอดีตเนี่ยเคยยิ่งใหญ่ ครับ ครับ
ถูกต้องครับ ถึงขั้นแบบชนะการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคได้เป็นนายก กับชาติไทยพัฒนาณขณะนี้เนี่ย คือคุณวราวุฒิสถานะของพรรคชาติไทยพัฒนาในพรรคการเมืองไทยณขณะนี้คือคือพรรคอะไรพรรคใหญ่ สองครั้งด้วยซ้ำไป พรรค เล็กครับบอกได้เลยไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องให้ใครมาพูดเลยพูดเองเลย
ผมเนี่ยเป็นพรรคเล็กเพราะตอนนี้เรามีอยู่ สิบสอง ที่ นะครับแต่ว่าเราใช้คำว่ายังเป็นพรรคเล็กอยู่ แต่ว่าไม่ได้แปลว่าเราจะเล็กตลอดไปอ่า ครับ
ในเรียกว่า cycle ของการเมืองในวัฏจักรของการเมือง หรือแม้แต่ในชีวิตคนทุกอย่างเนี่ยทุกอย่างมีขึ้นทุกอย่างมีลง
ถ้าเทียบบัญญัติไตรยางกันจากวันนั้นสามร้อยห้าสิบวันนี้มาเป็นห้าร้อยเนี่ย
ผมคิดว่าชาติไทยในวันนั้นก็มีสอสอร้อยกว่าคนเหมือนกัน
เราเคยเป็นพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมาถึงสองครั้งด้วยกันแล้ว
แต่แน่นอนครับการเปลี่ยนเวลาเปลี่ยน
บารมีความเชื่อมั่นทางการเมืองเนี่ยมันไม่น่าจะสามารถส่งต่อให้กันได้
พ่อส่งให้นะแล้วก็ทุกคนจะต้องมาเชื่อวราวุธเหมือนอย่างที่เชื่อในบรรหาร
ความเชื่อมั่นความ เรียกว่ามั่นใจนะครับในพรรคใน บทบาททางการเมืองนั้น
จะต้องสร้างด้วยตัวเอง วันนี้ผมเพิ่งขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาได้
ประมาณหกเดือนเท่านั้น นะครับเทียบกับสิ่งที่พ่อบรรหารทำมาเนี่ย ครับ
นับสิบปีผมบอกว่าก็ขอลองดูสัก สองสาม ปีดูก่อนว่าแล้วดูซิว่าชาติไทยพัฒนา
เราจะปรับปรุงหรือจะเดินไปในทิศทางใดจะใหญ่กว่านี้ไหม ครับ ได้สิบ สองเสียงครับใช่ครับ ใช่ครับ เราบอกว่าเราจะตั้งเป้าไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้า เป็นเป้าหมายที่ท้าทายนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะได้ ยี่สิบห้าแต่ว่าผมคิดว่าตั้งเป้าง่ายๆไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์ดังนั้นตั้งเปอ่า คราวที่แล้วเลือกตั้งได้สิบสองเสียงใช่ไหมของชาติไทยพัฒนา ครั้งนี้ตั้งเป้าเท่าไหร่ฮะ อ่า อืม้าไว้ไม่
เป็นเหมือนบ้านของชาติไทยพัฒนานะครับเราวันนี้มี๕เขตในจังหวัดสุพรรณบุรีเราก็สู้เต็มที่ไม่ได้ประมาทไม่ได้ประมาทแต่ว่าผมก็ได้กำชับผู้สมัครของเราทุกทุกคนรวมทั้งท่านเลขาธิการพักด้วยที่ท่านเป็นผู้สมัครเขต๕ของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับให้ทำงานให้เต็มที่อย่าประมาทนะครับเพราะว่าพ่อบรรหารสอนอยู่เสมอว่าการประมาทความประมาทก็คือห
ระดับหนึ่งไม่ได้พอใจมากนะครับเพราะว่ามันยังเหลืออีกหลายอย่างที่เราได้ทำแต่ผม
คิดว่าเราได้ปรับเปลี่ยนบทบาท ปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่ง
แวดล้อมจนวันนี้ทุกคนกล่าวขวัญถึง จนวันนี้พี่น้องประชาชนในประเทศไทยเนี่ยเริ่มมีความตระหนักเรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้น
แต่ทุกคนคิดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้นมากขึ้น เพราะว่าแสดงให้เห็นว่าปัญหาเหล่านี้มันเริ่มติดตัวเข้ามาทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ
มาถึงวันนี้เราทำอะไรไปมากไหมเราทำได้มาก ผมเชื่อว่าพูดมาถึงวันนี้ตอนนี้เนี่ยก็อาจจะมีท่านผู้ชมบางท่านก็อาจจะบอกว่าโอ้มันไม่เห็นจะทำอะไรเลยก็ ครับ
ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เห็นเยอะเหลือเกินโอ้โหช่วงที่ผ่านมาวิกฤตด้วยซ้ำภาคเหนือ
แต่ว่าประเด็นบางเรื่องมันต้องอาศัยความร่วมมือข้ามกระทรวงกัน ไม่ใช่กระทรวงทรัพย์เพียงแค่กระทรวงเดียว
อย่างเช่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยกตัวอย่างอย่างที่คุณหนุ่ยได้พูดเมื่อสักครู่ ต้องไปดูว่าต้นตอของ พี เอ็ม สองจุดห้า มาจากไหนบ้าง ครับ

เอาถ้าในเมืองใหญ่ก่อนนะครับในอย่างกรุงเทพมหานครต้นตอของ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ในเมืองหลวงเนี่ยมันมาจากการจราจรบนท้องถนน
ต้องบอกว่าถ้าย้อนหลังกลับไปตอนช่วงโควิดพีคๆเลยที่ quarantine กัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณหนุ่ยลองออกมานอกบ้านไม่มีรถบนถนนเลย นะครับแล้วช่วงนั้นผมยังจำได้มองไปบนฟ้าฟ้าใสปิ๊ง เห็นภูเขาทองเห็นใบหยกเห็นแต่ละตึกเนี่ยมองไปไกลฟ้าใสมากแล้วพอมาวันนี้ทุกอย่างกลับมาการจราจรกลับมานะครับมันก็กลับมาใหม่มันก็สะท้อนให้เห็นว่าการบริหารจัดการคุณภาพของรถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ไม่

อันนี้นั่นคือในเมืองใหญ่ แต่พอไปในต่างจังหวัดอย่างเช่น สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ พื้นที่ที่ไฟไหม้นั้นเนี่ยจะมีทั้งส่วนของอุทยาน ครับ
มีทั้งส่วนของ ป่าสงวน
แล้วก็พื้นที่การเกษตร สาม ส่วนด้วยกัน

เรามีการยกกำลังคนขึ้นไปจากทั่วประเทศ

ภารกิจในการดับไฟป่าในพื้นที่ป่าสงวนเนี่ยได้ถูกถ่ายโอนไปอยู่กับท้องถิ่นตั้งแต่ปี สี่ห้า แล้ว

อบตเทศบาลทั้งหลายท่านจะต้องตั้งงบประมาณ
กระทรวงทรัพย์ไม่สามารถตั้งงบประมาณได้เพราะภารกิจไม่ได้อยู่ที่กระทรวงแล้วไปอยู่ที่ท้องถิ่น
ฉะนั้นทุกคนจะต้องช่วยกันนะครับ หรือแม้แต่ในส่วนของภาคการเกษตร
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องเกษตรกรขอให้หยุดเผาในภาคเหนือนะครับ
ส่วนนี้เนี่ยเป็นการแสดงให้เห็นถึงว่าภาคเหนือ สิบเจ็ด จังหวัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยเนี่ย
ภายในประเทศไทยเราจะต้องทำงานด้วยกันอย่างใกล้ชิด
ทุกหน่วยงานมีภารกิจอยู่แล้วรู้ดีอยู่แล้วว่าจะต้องทำอย่างไร ท่านจะต้องทำ ครับ
แต่คราวนี้มันมีอีกประเด็นหนึ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้
ก็คือการที่มีประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยที่เผามากมายนะครับ
ทั้งตะวันออกและตะวันตก เผาทั้งที่ไร่ข้าวโพดเอ่ยอะไร
แล้วก็ควันทั้งหลายเนี่ยมันไหลเข้ามาในประเทศไทย
วันนี้เนี่ยก็เป็นแนวทางที่ทางพรรคชาติไทยพัฒนาเราจะเสนอว่า
เลือกตั้งครั้งหน้าเข้ามาเราจะออกกฎหมาย
ว่าถ้าประเทศไทยของเรามีบริษัทใดไป ใช้พื้นที่ของประเทศเพื่อนบ้าน
ในการทำการเกษตร แล้วเกิดพื้นที่เผาไหม้
เหล่านั้นเนี่ยมีการเผาไหม้ขึ้นมาท่านจะต้องรับผิดชอบ อืม
เราไม่รับซื้อต่างๆเหล่านี้แต่ว่ามันก็เป็นทุกๆหน่วยงานที่จะต้องมาทำงานร่วมกัน
เพราะว่ากระทรวงทรัพย์กระทรวงเดียวจะให้ไปสั่งกระทรวงเกษตรก็คงจะไม่ได้
ไปสั่งกระทรวงคมนาคมก็คงจะไม่ได้อีกเช่นกัน

ถึงได้จะผลักดันกฎหมายอย่างที่ได้กล่าวมาเมื่อสักครู่
แสดงว่า อยากจะเข้าไปทำต่อ
เอ่ออยากจะเข้าไปแก้ปัญหาเพราะว่าไม่ใช่แค่กระทรวงทรัพย
ไม่ได้แปลว่าผมอยากจะเข้าไปเป็นรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์ใหม่
ผมกำลังจะฝากไปบอกว่าใครก็แล้วแต่
ที่จะเข้ามาเนี่ยชาติไทยพัฒนาเราจะเสนอ กฎหมายนี้ไปทำต่อด้วยแล้วกันอืม
ถ้าเรามาทำถ้าเราได้กลับมานั่งก็ทำต่อ
แต่ถ้าเป็นคนอื่นขอฝากเป็นการบ้านให้ทุกท่านไปทำต่อ

ทุกคนมีภารกิจอยู่แล้วฝากกันบ้านเอาไว้
นี่แหละที่อยากจะถามเลยเดี๋ยวมาถามต่อ
อยากจะเป็นรัฐบาลต่อไหมอยากจะทำงานกระทรวงไหนอะไรยังไง
พักครู่เดียวกันแล้วกันนะฮะรวมทั้งสิ่งที่ผมอยากจะถามด้วย
เห็นป้ายตามถนนหนทางว้าวไทยแลนด์ใช่ไหม ว้าว ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ ว้าวไทยแลนด์ ว้าวครับ ว้าวไทยแลนด์
คืออะไรยังไงว้าวให้ใครว้าวอะไรยังไงบ้าง
อีกสักครู่ครับเดี๋ยวอีกสักครู่กลับมาฟังครับ

ท่านผู้ชมครับคุยกันต่อนะครับกับหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนา

เลือกตั้งเสร็จเนี่ยจะเป็นฝ่ายค้านหรือเป็นรัฐบาล
ถ้าเป็นรัฐบาลอยากดูแลกระทรวงไหนต่ออะไรยังไง
หรือสิ่งที่เขาบอกว่าอุ้ยชาติไทยพัฒนาเนี่ย

ขอให้เป็นรัฐบาลโอ้โหอย่างนี้ไปว่า

มันมาจากอักษรภาษาอังกฤษ สาม ตัว
คือต้องบอกว่าเรามาทำงานในกระทรวงทรัพย์

เราได้เห็นถึงทรัพย์สินที่เรามีอยู่ในดิน

มีความหลากหลายทางชีวภาพต่างๆเหล่านี้เนี่ย

แปลงออกมาให้กลายเป็นโอกาสครับคุณหนุ่ย
เป็นโอกาสในการที่จะเติบโตในการทำงานนะครับ
แล้วก็ต้องเป็นความหวังของคนทุกรุ่น

โตขึ้นมาแล้วก็จบมาแล้วจะทำอะไร

แล้วก็เป็นโอกาสในการทำงานให้กับคนทุกๆรุ่นทุกๆวัย
แล้วก็การที่เราจะผลักดันเศรษฐกิจประเทศไทย
มีความหวังมีโอกาสสำหรับทุกๆคน
ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง

ก็คือเราจะทิ้งใครไว้ข้างหลังไม่ได้
มีความดูแลคนทั้ง หกสิบหก ล้านคนเดินไปด้วยกัน

กลุ่มคนทุกช่วงเลย

เราไม่ได้อยากให้คุณไม่สบาย

เรามีประชากรอยู่ หกสิบหก ล้านคน

ถ้าท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง

ไม่ใช้เรียกว่าสวัสดิการของรัฐเลย
จบปีเรามีเงินคืนให้กับท่าน

เนี่ยนะครับแน่นอนเราเอากลับมาใช้ใหม่

มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงทั้งปีเนี่ย

ประเทศชาติเราจะประหยัดงบประมาณไปมหาศาล
คืนยังไงคุณวราวุฒิคืนคืนเท่าไหร่อะไรยังไงในโมเดลของมัน
วันนี้เนี่ยนะครับโครงการ สามสิบ บาทเนี่ยที่ใช้กันอยู่เนี่ย
คนหนึ่งเนี่ยนะครับใช้เงินประมาณ สามพัน กว่านะครับ
ที่ต่อหัวที่ทางภาครัฐเนี่ยกันเอาไว้ให้ อ่า
หักค่าเรียกว่าค่า ค่าวิชาชีพของคุณหมอต่างๆออกไปแล้วเนี่ย
หักออกมาแล้วน่าจะเหลือประมาณ สองพัน ปลายๆนะครับ
ที่จะใช้เป็นค่ารักษาพยาบาลของพี่น้องประชาชน
ก็บอกว่าไอ้เงินส่วนนั้นแหละเราจะกันออกมา

ใน ในร้านขายของเอ่ยอะไรเอ่ยได้
นี่คือการที่เอาเงินที่เราจะต้องใช้อยู่แล้วเนี่ย
ด้วยการที่รักษาสุขภาพไม่เป็นภาระของงบประมาณให้กับประเทศ

แสดงว่าถ้าถ้าผู้ที่อยู่ในระบบประกันสุขภาพ ครับ

ข้าราชการด้วยไหมหรือ หน่วย ใครก็ได้ ถูกต้องครับ
ประชาชนคนไทยนี่แหละ อ่า ถ้าทั้งปี ไม่ใช้เงินของหลวงเลยในการรักษาสุขภาพเนี่ ย
สิ้นปีเราจะเอาเงินตรงนั้นแหละเรามาคืนให้กับคุณ

คือปกติเขาก็จะมีเงินที่กันเอาไว้แล้วตรงนั้น
ต่อปีนะครับเราจะเอาเงินส่วนนั้นมาคืนให้กับพี่น้องประชาชน
เพราะทั้งปีนั้นมันไม่ได้ใช้รักษาอะไรคุณเลยไม่ได้ใช้รักษา
แล้วก็เราก็จะเอามาคืนให้คนก็จะบอกบางคนก็อาจจะบอกว่าอ้าวก็งั้น
ก็ใช้เงินเท่าเดิมถูกต้องใช้เงินเท่าเดิมไม่ได้ประหยัด
แต่สิ่งที่ได้กลับมาก็คือการที่เรามีประชากรส่วนใหญ่เพิ่มขึ้น
ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยทำงานได้เต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
แทนที่จะเอาเงินเงินนั้นไปซื้อยาเอาไปซื้ออะไรเพื่อมารักษาตัวคุณเนี่ย
คุณเอาเงินตรงนั้นไปแล้วคุณไปใช้จ่าย

ฉะนั้นเราไม่เชื่อในต้องบอกว่าชาติไทยพัฒนาเราไม่เชื่อในการลดแลกแจกแถม
จะเห็นว่าในนโยบายของเราไม่มีการเสนอว่าจะเอาเท่านั้นให้เท่านี้ให้
เราไม่มีเราถือว่าเรามีของให้นะครับมีเหมือนกันมีฟรี
แต่การให้ไปนั้นเนี่ยแปลว่ารัฐบาลหรือว่าภาครัฐหรือประเทศเนี่ย
จะต้องได้กลับคืนมา ยกตัวอย่างเช่น นโยบายที่เราจะมอบพันธุ์ข้าวฟรี
ให้กับพี่น้องเกษตรกร หกสิบ ล้านไร่ทั่วประเทศเนี่ยนะครับเพราะวันนี้หนึ่งใน ครับ
นโยบายของชาติไทยพัฒนาที่สำคัญที่สุดก็คือบอกว่าเกษตรรุ่นใหม่
ขายคาร์บอนเครดิตได้นะครับการปรับเปลี่ยนวิธีการทำนาในประเทศไทย
ที่วันนี้เราจะต้องเปลี่ยน ถามว่าทำไมเราต้องเปลี่ยน เพราะว่าอีกไม่เกิน
ห้า ปีจากนี้ไปครับ ถ้าประเทศไทยไม่เปลี่ยนวิธีทำการเกษตรเนี่ย
นานาอารยประเทศจะเริ่มมีกำแพงภาษีเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ครับ
อย่างเช่นสหรัฐอเมริกาสหรัฐเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่ซื้อข้าวหอมมะลิจากไทยเนี่ยมากที่สุด
คุณจะต้องเสียภาษีเพิ่ม ตอนนี้ตัวสินค้าการเกษตรยังไม่อยู่ภายใต้กติกานี้
แต่ผมเชื่อมั่นว่าอีกไม่นานเขาจะต้องครอบคลุมมาถึงสินค้าการเกษตรแน่ อืม
ดังนั้นวันนี้ภาคการเกษตรของไทยพี่น้องเกษตรกรถ้าไม่ปรับตัว
ท่านจะโดนภาษีเหล่านี้ หรือแม้แต่ยุโรปครับ
วันนี้เนี่ยตอนแรกที่เขาเริ่มมาเนี่ยเขาครอบคลุมสินค้าอยู่ ห้า ชนิด
มีเหล็กและเหล็กกล้ามีอลูมิเนียมมีปุ๋ยมีไฟฟ้ามีซีเมน
พูดยังไม่ทันขาดคำครับตอนนี้เนี่ยเขาขยายสินค้าเพิ่มอีกหกเจ็ดตัว
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกระดาษยิปซัมนะครับ organic compound

ยุโรปก็จะครอบคลุมมาจนถึงภาคการเกษตรเช่นกันดังนี้
ดังนั้นวันนี้เนี่ย ชาติไทยพัฒนาจึงมาเริ่มนโยบายขอให้พี่น้องเกษตรกรไทยเนี่ย
เปลี่ยนเสียเถอะ เปลี่ยนวิธีการทำนา เปลี่ยนวิธีการทำการเกษตรนะครับ
ในรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวคงถ้ามีเวลาก็จะอธิบายให้ฟัง
แต่ว่าผมได้มีโอกาสพูดในหลายเวทีแล้วถามว่าทำไมเราไม่เปลี่ยนได้ไหม
ต้องบอกว่าต้องบอกคุณอุ๋ยว่าที่ผ่านมาช่วง สามสี่ ปีเราเคยเห็นหลายกรณีแล้ว
หรือแม้แต่เรื่องทางการกีฬาเขาเตือนเรามาหลายรอบนะครับเมื่อปีก่อนคุณอุ๋ยคงจำได้
ที่บอกว่าประเทศไทยเราไม่สามารถส่งนักกีฬาไปแข่งในกีฬาไหนได้เลย ติด ธงไทยไม่ได้ติดไทยแลนด์ไม่ได้ อ่า ใช่
ลูกสาวผมเป็นนักกีฬาทีมชาติไปแข่งเนี่ยติดไทยแลนด์ไม่ได้นะ

เขาเตือนเราเราไม่ทำเขาก็แบนเรา

เราโดนมาสามรอบแล้วเนี่ยแค่แค่ช่วงที่เราเห็นกันอยู่ในสามสี่ปี
ดังนั้นวันนี้ชาติไทยพัฒนาถึงบอกว่าเราเปลี่ยนเองเสียเถอะ

เราเข้ามาแบนเราเข้ามาขึ้นกำแพงภาษีเราเลย เพราะว่ามันเป็นวิธีการที่ยั่งยืนครับ
และการทำเช่นนี้หนึ่งในนโยบายของเราคือเราจะให้พันธุ์ข้าวฟรี หกสิบ ล้านไร่
เออตรงนี้ช่วยยังไงช่วยยังไง พอให้เข้าไปแล้วเพราะว่าการที่
ให้เขาไปแล้วเนี่ยเขาจะปลูกข้าวได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
วิธีการปลูกข้าวให้ลดปริมาณคาร์บอนฟุตพริ้นท์เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นปลูกแบบเปียกสลับแห้ง
ปลูกข้าวทั่วไปเนี่ยเราจะมีน้ำอยู่ในนาตลอด สี่ เดือนคุณอุ๋ยคงนึกออก นะครับอืม
พอมีน้ำอยู่ในนานานปุ๊บเกิดก๊าซมีเทนมันหมักหมมกัน
มีตมมีจุลินทรีย์อะไรหมักอยู่ในนาเนี่ย มันก็เกิดก๊าซมีเทนขึ้นครับ
ตัวนี้แหละคือตัวก๊าซเรือนกระจกที่อันตรายมาก ฉะนั้นการเปลี่ยนวิธีการทำนาครับ
พอข้าวเริ่มตั้งท้องออกรวงขึ้นมาเนี่ยเราเดรนน้ำออกจากนาหมดเลย
พอเดรนน้ำออกจากนาหมดปุ๊บถามว่าข้าวตายไหมไม่ตายครับ
นอกจากไม่ตายแล้ว productivity ต่อไร่เนี่ยเพิ่มขึ้นอีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ได้ข้าวเพิ่มขึ้นต่อไร่ ใช้น้ำก็ได้น้ำน้อยใช้น้ำน้อยลง
เพราะว่าเราเรียนน้ำออกไม่ต้องใช้น้ำเยอะเหมือนเมื่อก่อน
ใช้น้ำหายไปครึ่งหนึ่งลดลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
และที่สำคัญเราได้คาร์บอนเครดิตด้วยนะครับ

ก๊าซคาร์บอนเอ่อคาร์บอนเครดิตที่เราได้สามารถ
ซื้อขายให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ อืม
บางคนก็อาจจะถามอีกวราวุธฝันเฟื่องหรือเปล่า
มันพูดอะไรไกลตัวเหลือเกิน ไปดูได้ครับ
ที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอเดิมบางนางบวช ทำแล้ว
ทำแล้ว ด้วยด้วยพันธุ์ข้าวที่เราจะแจก คือพันธุ์ข้าวอะไร อะไรก็ได้

การเปลี่ยนวิธีการปลูกข้าวแบบนี้วันนี้เกิดขึ้นแล้วจริงนะครับ
ให้ดูตัวอย่างได้ที่อำเภอเดิมบางนางบวชมีพี่น้องเกษตรกรกลุ่มหนึ่ง
รวมที่นากันได้ประมาณ ห้าพัน ไร่ เป็นกลุ่มเกษตรกรว่าครับ
เกษตรรุ่นใหม่นาเกษตรรุ่นใหม่นาแปลงใหญ่เดิมบางนางบวช
นะครับเขาเปลี่ยนวิธีการทำนาแล้วก็ขายคาร์บอนเครดิตได้
ไร่ละประมาณ ห้าร้อย บาทต่อปี นี่คือการที่เราจะทำให้
พี่น้องเกษตรกรนั้นเนี่ยยืนอยู่บนขาของตัวเอง
ไม่ใช่จะต้องเอาเงินไปแจกให้เขาปรับเปลี่ยนวิธีการทำการเกษตรให้เขา
เพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์จาก หกร้อย กิโลไปเป็น แปดร้อย กิโลต่อไร่เนี่ย

ต้นทุนที่จะแพงขึ้นคือการปรับที่ดินของที่นาให้มันเรียบ
แต่การทำเช่นนี้เราสามารถของงบประมาณ
ขอเงินสนับสนุนจากกองทุนระหว่างประเทศต่างๆได้

มันทำที่สุพรรณมันเอาใจรัฐมนตรีหรือเปล่า
ไม่ใช่มีอยู่หกจังหวัดนะครับตอนนี้นอก
มีสุพรรณบุรีสิงห์บุรีชัยนาฏอ่างทองอายุทยา

แล้ววันนี้เราในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์นะครับ

มาขยายพื้นที่จาก หก จังหวัดเนี่ย
ให้เพิ่มอีก ยี่สิบเอ็ด จังหวัด

วันนี้เราต้องการให้พี่น้องเกษตรกรเปลี่ยนครับ

มันเป็นนโยบายที่ตอบปัญหาในวันนี้

และแก้ปัญหาในอนาคตด้วย

ซึ่งถ้าจะให้ดีที่สุดและเห็นผล

ช่วงหน้ากลับมาคุยต่อครับท่านผู้ชมครับ

อย่างที่คุยกันมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ย

ทั้งหมด สี่สิบเก้า พรรคที่ไปจับเบอร์กันมานะครับครับ

ก็คือการเอาไปปฏิบัติใช้ได้จริง

ก็คือต้องเข้าไปทำในฐานะพรรคร่วมรัฐบาล

กับพรรคการเมืองอื่นๆที่ต้องการจะเอานโยบายของเรานั้น

แล้วออกมาเป็นแนวทางที่ทำได้จริงเนี่ยนะครับ
ไปนำเสนอแล้วก็ประยุกต์ใช้ให้อยู่ในนโยบายรัฐบาล

ไม่อย่างนั้นคุณจะเอานโยบายของคุณไปไปทำงานได้ยังไง
ก็ตั้งแต่เล็กจนโตมายังไม่เคยเห็นพรรคการเมืองไหน
ออกไปหาเสียงบอกว่าผมจะเป็นฝ่ายค้านเลย นะครับ อืม
ทุกคนก็บอกหมดว่าเราจะเอานโยบายเราไปทำ

ก็แปลว่าทุกคนตั้งเป้าหมายจะเป็นรัฐบาลหมด

ชาติไทยพัฒนาเนี่ยเขายังไงก็ได้ขอให้ได้เป็นรัฐบาล
ผมคิดว่าทุกพักก็เหมือนกันหมดนะครับ
พักไหนบอกบอกชื่อมาก็ยังไงก็ต้องอยากเป็นรัฐบาลก่อน
เพื่อที่จะเอานโยบาย ไปประยุกต์ใช้
แล้วก็ไปอยู่ในนโยบายของรัฐบาล
อย่างจุดยืนของชาติไทยพัฒนาถ้าจะร่วมงานกับกับ
เรามีอยู่สองเรื่องสำคัญสำคัญเรื่องแรกเกี่ยวกับเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
บางคนอาจจะอยากจะให้เปลี่ยนบางคนอยากจะให้ยกเลิกเอ่ยอะไร
เราคิดว่าถ้าจะทำอะไรกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยข้อสำคัญที่สุด
ผมว่าถามประชาชนก่อนดีกว่า นะครับจะบอกว่าจะอย่างนั้นอย่างนี้ถามประชาชนทั้งประเทศก่อนว่าอยากจะทำยังไงนะครับและสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเมื่อถามแล้วแนวทางการเอามาตราเนี้ยไปปฏิบัติใช้ที่ผ่านมาอาจจะมีข้อกังขาอาจจะมีคนกล่าวหาว่าคนกลุ่มนั้นโดนรังแกอย่างนั้นอย่างนี้ผมคิดว่ามาตรการในการบังคับใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองวิธีการ

ทำอะไรผมคิดว่าถามประชาชนก่อนนะครับอยากจะแก้ไหมถ้าประชาชนทั้งหมดบอกว่าแก้ นะครับเอาเข้าสภาเราถกกันในสภา ถ้าเกิดแมนเดตออกมาแล้วประชามติออกมาบอกว่าอยู่เหมือนเดิมเราฟังเสียงประชาชนก่อนนะครับแต่ว่าจะไปหลับหูหลับตาแล้วบอกว่าจะแก้หรือจะไม่แก้หรือจะยกเลิกหรืออะไรอย่างนั้นผมคิดว่าหัวใจสำคัญคือไปถามปครับ ระชา

คลุมเครือ ตอบคำถามสังคมได้นั่นคือข้อที่หนึ่ง ข้อ ที่สอง ไอ้สิ่งที่ผมได้พูดมาในเบรกที่แล้วเรื่องคาร์บอนเครดิตเรื่องการเปลี่ยนแปลงแนวทางการทำการเกษตร ต้องไปอยู่ในแนวทางของรัฐบาลด้วย นะครับถ้าหากว่าไม่เอานโยบายเราเข้าไปอยู่ในรัฐบาลก็ไม่รู้จะเข้าไปอยู่ในรัฐบาลทำไมเพราะต้องเอานโยบายที่เราพูดเอาไว้เนี่ยไครับอ่า ข้อ สอง อืม ปสามารถใช้อยู่ผนวกเป็นแนวทางนโยบายของรัฐบาลด้วยนะครับ นโยบายที่คุณวราวุฒิบอกเนี่ย
แนวทางในการที่จะช่วยเหลือประชาชนแก้ปัญหาต่างๆที่คุณวราวุธเล่าให้ฟังเนี่ยนั่นเท่ากับว่ามันมันก็ฟิกกระทรวงหรือว่าระบุไหมว่าโอ้อย่างนี้เท่ากับว่าชาติไทยพัฒนาต้องเป็นกระทรวงไหนแบบไหนอะไรยังไง ผมคิดว่าไม่ได้ fix นะครับว่าอยู่ที่กระทรวงไหนถ้าหากว่าเกิดพรรคอื่นนะครับจะเอานโยบายของชาติไทยพัฒนาเห็นว่าดีเอาไปใช้เราก็ไม่ว่านะครับ ถ้าสมมุติว่าเกิดสมมติ อืม

พัฒนาเนี่ยในแง่ของการจัดตั้งรัฐบาล คิดว่ายังไงฮะพรรคอันดับหนึ่งควรควรจัดก่อนหรือว่าแบบไหนยังไง แน่นอนก็จะเป็นตามประเพณีนิยมนะครับ ว่าพรรคอันดับหนึ่งจัดตั้งรัฐบาล อ่า

ก็จะเป็นพรรคอันดับสองในการจัดตั้งรัฐบาลต่อมา
ซึ่งในอดีตเราก็เคยเห็นสถานการณ์นั้นมาแล้ว

รัฐบาลจะต้องเป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก

ผมไม่ได้พูดถึงเมื่อรวมเสียงของวุฒิสภา
แต่ต้องเป็นเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร

ในแต่ละวาระในแต่ละเรื่องได้

ก็จะต้องพิจารณางบประมาณปี สองพันห้า

ก็แปลว่ารัฐบาลนั้นก็ต้องจบชีวิตลง
ก็ต้องยุบสภาแล้วก็ไปเลือกตั้งใหม่
ดังนั้นรัฐบาลที่บอกว่าถ้าจะตั้ง

ชาติไทยไม่เอาด้วยกับรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะครับ
ต่อให้คุณได้เสียงสวโหวตให้คุณเป็นนายกก็ไม่มีประโยชน์

แต่พอถึงเวลาบริหารงานท่านบริหารไม่ได้
คุณไปตั้งแต่ ไปตั้งแต่งบประมาณวาระหนึ่งแล้ว
ได้ไม่กี่เดือนท่านก็ต้องยุบสภาแล้วก็เลือกตั้งใหม่กันอีกแล้ว

ผมไม่คิดว่าทุกคนอยากจะกลับเข้าไปอยู่ในสถานการณ์เลือกตั้งใหม่
เพราะฉะนั้นชาติไทยพัฒนาเนี่ยถ้าฟังอย่างนี้ก็คือว่า
ถ้าเกิดมีพักที่เขารวมกัน แล้วเสียงน้อยกว่า
แล้วจะไปเสนอบุคคลเพื่อให้โหวตเป็นนายก
โดยมองว่าพักนั้นอาจจะมีสวสนับสนุนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย

ถ้าเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเราไม่เอานะครับ
แต่ถ้าเห็นว่าข้างนี้เขารวมกันแล้วได้เสียงข้างมากเนี่ยพร้อมโหวตให้กับ

เพราะว่าไม่งั้นทำงานไม่ได้ครับคุณหนุ่ย

ซึ่งในนั้นอาจจะมีมีชาติไทยพัฒนาอยู่ด้วยแล้วไหมสำหรับ
สำหรับการโหวตให้นายกในการรวมเสียงของ
ถ้าเกิดเป็นเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
ก็พูดคุยกันเสร็จแล้วก็จะมีชาติไทยพัฒนาอยู่ในนั้น

พักอันดับสองหรืออันดับรองลงไปเนี่ย
เขาควรจะจัดแข่งกับพักอันดับหนึ่งไหม

มันจัดไม่ได้แล้วอันดับอื่นค่อยเข้ามา
ผมคิดว่าที่ผ่านมามันก็

ผมคิดว่าพอระคังดังเป๊งขึ้นมาเนี่ย
หมายถึงว่าพอสิบสี่พฤษภาจบ

แล้วก็ได้ด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบันนะครับ

ใครจะตั้งก่อนใครจะตั้งหลังยังไงเนี่ย
ผมคิดว่าเป็นการตัวตัดสินที่ยากพอสมควร
ในสถานการณ์การเมืองวันนี้หลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนไป
วัฒนธรรมหลายอย่างมันเปลี่ยนไป
จะรอหรือจะไม่รออันนี้ผมตอบแทนไม่ได้แล้ว
เป็นสิทธิ์ของของของพรรคการเมืองแต่ละพรรค

คือโดยประสบการณ์ทางการเมืองของคุณวราวุฒิเนี่ย

เขาจับมือกันเรียบร้อยรู้แล้วว่า

ผมคิดว่าคืนวันที่ สิบสี่ ก็คงจะพอรู้คร่าวๆแล้ว
ว่าแต่ละพรรคจะได้กันคนละเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างไร
สุดท้ายครับ มีอะไรบอกกับประชาชนหน่อยไหมครับ
เพราะอะไรประชาชนถึงต้องเลือกพรรคชาติไทยพัฒนาในการเลือกตั้งครั้งนี้ฮะ

มันเป็นนโยบายที่ตอบปัญหาของประเทศไทยในวันนี้และในอนาคตครับ
เราไม่เชื่อในการแก้ปัญหาวันนี้
แล้วไปสร้างภาระให้กับคนรุ่นต่อๆไปมันไม่แฟร์สำหรับเขา
ดังนั้นแนวทางที่เรานำเสนอไม่ว่าจะเป็นเรื่องคาร์บอนเครดิต
ไม่ว่าจะเป็นการดูแลพี่น้องเกษตรกร
เป็นการที่จะทำให้ประเทศไทยนั้นมีจุดยืนมีที่ยืนบนเวทีโลก
ทำให้คนทุกๆกลุ่มครับในประเทศไทย
ตั้งแต่เกษตรกรนั้นไปจนถึงนักธุรกิจนั้นเนี่ย
ไปสู่โลกใหญ่ระดับนานาชาติได้
ครับนี่คือพรรคชาติไทยพัฒนานะครับ

สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี